ญาเมื่อกี้เป็นไงบ้าง กดดันมากครับผมเรา

เราไม่เคยเจอใครในราชวงศ์มาก่อนเลยแล้วครั้งนี้
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพระเทพเรารู้สึกเป็นเกียรติ
มากๆ ค่ะ ความสำเร็จครั้งนี้ค่ะ เป็นไงคะ สมอย่างที่ตั้งใจไว้เลยไหมคะ? ความสำเร็จหมายถึง

เขาเขาคาดหวังให้เราจบอยู่แล้วครับ
เพื่อนที่เป็นกลุ่มด้วยด้วยกันเดียวกันนะฮะเขาเขารีบเขารีบกันผมก็เลยต้องรีบตาม
แต่พอถ้าเกิดกลุ่มนี้จบไปก่อนนี่ผมน่าจะลำบากเลย
อย่างวันนี้แฟนคลับเองก็มากันเนืองแน่นเลยทีเดียว ไม่

วันที่ สิบแปด เราก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะเยอะแบบนี้เหมือนกัน
เราเตรียมของมาประมาณนึงเตรียมให้แจกครับพอ

จริงก็เป็นแบบดอกไม้ของขวัญปกติครับผม
แต่ก็โอเคครับ อะอย่างเราเรียนจบแล้วเรามีของขวัญหรือว่ามีอะไรพิเศษให้กับตัวเอง เราให้กับตัวเอง ตัวเอง

ไม่ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองบางคนแบบเอ้ยซื้อนู่นซื้อนี่เผื่อเป็น

คุณพ่อคุณแม่ล่ะฮะมีของขวัญพิเศษอะไรให้ไหม

คือคือคิดว่าคือคือส่วนตัวผมแค่คิดว่าได้ได้ไปกินข้าวกับครอบครัวก็โอเค
อืม plan หลังจากนี้ มีใครจะเรียนต่อ พอดีพอดีเราได้โอกาสงานที่จีนเนาะ
ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวลุยงานที่จีนต่อไปอีกสักพักหนึ่ง ก็แสดงว่าช่วงนี้มึงจะพักเบรกเรื่องเรียนไว้ก่อนลุยงานไป

ไม่ได้คิดเลยแต่ก็คิดว่าก็น่าจะไม่พ้นการแสดงสักเท่าไหร่

พอถ้าเกิดเราพูดคล่องปุ๊บเดี๋ยวงานมันก็ตามมา

อย่างเดี๋ยวจะมีเปิดกล้องซีรีส์ที่ไทยแล้วเดี๋ยวประมาณกลางเดือนพฤศจิ
ต่อไปหลักๆนี่งานในต่างประเทศเลยนะ
สัดส่วนสัดส่วนการทำงานระหว่างเมืองไทยกับต่างประเทศ อ๋อจริงๆนี่บอกตั้งแต่
เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ อืม
ก็คาดหวังว่าถ้าถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำงานทั้งสองประเทศให้แบบมันค้าๆกัน

อย่างล่าสุดลูกสาวเราเองก็เหมือนกำลังจะเข้าวงการด้วย อ๋อครับผมก็โอเคเลยคือ

ก็น้องน้องผมก็จะมีความธรรมชาติของการแสดงอยู่แล้ว
ผมรู้สึกว่าเขามีพรสวรรค์มากกว่าผม
ก็เดี๋ยวรอดูต่อไป เขามีมาปรึกษาอะไรเราบ้างไหมคะ

ผมรู้สึกว่าการที่เขาได้เรียนรู้เองมัน

เขาดังเขาก็คงอยากจะพิสูจน์ด้วยฝี
อืมโอเคขอบคุณ
ครับ ยินดีด้วยนะลูก ยินดีด้วยนะ ใหม่ ขอบคุณมากครับ